เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูโรงแรมห้าดาว
ถ้าเกิดว่าไปแอฟริกาใต้คุณจะต้องไปพักโรงแรมถูกไหมฮะ

สุนัขเขาก็มีโรงแรมของเขานะเขามีโรงแรมห้าดาวด้วย
หน้าตาเป็นอย่างไรอยากเห็นจังเลยเดี๋ยวไปชมภาพกันคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้นะคะคือโรงแรมห้าดาวที่เมืองแคปทาวน์แห่งแอฟริกาใต้

ของสุนัขค่ะบริการทุกอย่างเหมือนคนเป๊ะ

นี่คุณเขามีเขามีพนักงานให้บริการด้วยนะคะ
เป็นโรงแรมแล้วก็ศูนย์รับดูแลสุนัขชั่วคราวของยานิคลู
ยานิคลูเป็นผู้ก่อตั้งมีคอนเซ็ปต์มาตั้งแต่ ห้า ปีก่อนค่ะ
ครูบอกว่าโรงแรมสุนัขแห่งนี้เทียบเท่าได้กับโรงแรมระดับห้าดาวของคนทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ

ทั้งอาหารสุนัขแบบอลาคาร์ทที่จะส่งตรงถึงหน้าห้อง
พนักงานโรงแรมที่คอยบริการสุนัขของคุณแบบไม่ขาดตกบกพร่อง
ตัวอย่างเช่นถ้าปกติสุนัขของคุณจะต้องออกไปเดินเล่นทุกเวลาหกโมงเย็น
คุณสามารถโทรแจ้งพนักงานโรงแรมไว้ได้เลย
แล้วก็เมื่อถึงเวลาหกโมงตรงค่ะ
เลี้ยงสุนัขหรือว่าผู้เชี่ยวชาญในการพาสุนัขเดินเล่นของโรงแรม
ก็จะมารับสุนัขของคุณถึงที่เลยคุณไม่ต้องพาออกไปเองนะคะ
อย่างที่บอกว่าที่นี่คือโรงแรมระดับห้าดาว
ดังนั้นก็เลยมีบริการต่างเช่นบริการสปาสุนัขให้ด้วย
ทั้งเรื่องของการนวดตัดเล็บแปลงขนอาบน้ำ
เหมือนกับบริการสำหรับคนทุกอย่างเลย

ใช่ที่ที่หลับที่นอนนี่คืออย่างดีคุณ

ส่วนเรื่องของอาหารการกินที่นี่ก็คัดสรรมาเป็นอย่างดี
หรือหากมีออเดอร์พิเศษสำหรับสุนัขที่มีปัญหาในการกิน
หรือว่าลดน้ำหนักก็สามารถสั่งได้โดยตรง

เจ้าของร้านเบเกอรี่อย่างคุณไอเซอร์ฟูรี่เนี่ยนะ
บอกว่าอาหารทุกอย่างมีส่วนประกอบจากธรรมชาติทั้งหมด
น้ำมันก็เป็นน้ำมันมะพร้าว
โฮวีดอาหารปรัสจากกรูเต็น
สำหรับสุนัขพันธ์เฟรนช์บูด็อกนะคะ

เนื้อปรัสจากไขมันตากแห้งบัตเตอร์
หรือผักชีฝรั่งเป็นต้นค่ะ
ที่สำคัญนะคะอาหารทุกจานจะถูกปรุงสดใหม่
ไม่มีการเก็บค้างคืนค่ะ

ไว้นั่งดูหนังยามดึกได้ด้วย

ต่อคืนก็จะตกอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า เหรียญสหรัฐ
หรือว่าเกือบ เก้าร้อยถึงสองพัน บาทไทย
ราคาเท่ากับโรงแรมในไทยเลยนะ
ใช่เหมือนโรงแรมประมาณหนึ่งของเมืองไทยแหละเนาะ ค่ะ